เอามีคนถามว่าเพื่อนใครใครไม่รักบ้าง
แน่นอนคนทุกคนรักเพื่อนแต่รักแล้วเวลาเพื่อนมีปัญหา

แก๊งผู้หญิงแก๊งนึงค่ะคือเพื่อนของเธอเนี่ย
ถูกอีกกลุ่มนึงที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันมาด่า
เหมือนด่าใช้คำแรงคำแบบทำนองว่าเป็นอาชีพไม่ดีอะไรอย่างเงี้เนอะ
ด่ามาเสร็จปุ๊บเธอก็เลยนัดเลยบอกว่า
ปากดีมากใช่ไหมมาเจอกันหน่อยดีกว่ามาเคลียร์กันหน่อยดีกว่า

เพื่อนก็เหมือนด่าเราเพื่อนใครใครก็รักเธอบอกไว้แบบนั้น
ก็นัดเจอกันค้นกันไปเลย
ฝั่งเธอก็ไปเพื่อนกลุ่มหนึ่งฝั่งคู่กรณีก็มาอีกกลุ่มหนึ่ง

ตอนแรกก็คุยดีแต่สักพักโอ้โหนัวเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นว่องไวมาก
เถียงกันอยู่ดีบอกมาด่าทำไม

แล้วก็เท่านั้นแหละบุกเข้าไปเลยผู้หญิงคนฝ่ายเสื้อดำเนี่ย

ส่วนฝ่ายกางเกงสีชมพูคือคู่กรณีที่มาด่าเพื่อนเธอ
บุกเข้าไปแล้วก็เนี่ยค่ะอีลุงตุงนังตบกันอยู่แบบนี้

แต่ผู้หญิงทุกคนก็กันบอกผู้ชายอย่ายุ่งผู้ชายอย่ายุ่ง
ผู้ชายก็บอกเออผู้ชายไม่ยุ่งผู้ชายไม่ยุ่ง

มีผู้ชายที่อยู่ในวงรอบนอกค่ะ

คือตอนนี้เสื้อดำกับกางเกงชมพูจิกหัวกันอยู่

อยู่แล้วคนที่ยืนอออยู่รอบวงอะครับเท้าใครไม่รู้ฟาดเข้ามาที่หัว
แล้วคนที่ยืนอยู่รอบนอกเขาชี้เลยบอกผู้ชายทำอะไรอะอืม
คือเขาบอกว่าผู้ชายแอบมาเตะหัวฝ่ายผู้หญิงเสื้อดำ
มันก็เลยหนักเลยค่ะทีเนี้ยตบกันชุนละมุนเขาตบกันสี่รอบ
ครับตบแล้วแยกตบแล้วแยกตบแล้วแยกอยู่แบบนี้ค่ะอืม
นี่คือตบรอบสองนี่ตบรอบสองเห็นไหมเป็นฝ่ายกางเกงชมพู
วิ่งเข้าไปหาก่อนรอบแรกคือเสื้อดำส้มเข้าไปหา
รอบสองกางเกงชมพูวิ่งเข้าไปหาครับตบกันอีกรอบนึง
ที่เห็นวิ่งไปตรงนู้นผู้ชายต่อยกันอยู่อีกมุมหนึ่ง
อีกวงหนึ่ง โอ้นี่ก็ยังยังดึงกันอยู่อย่างนี้ อีกวงหนึ่ง
หัวกันอยู่ตลอดเวลาจะได้ยินเสียงเพื่อนคนหนึ่งบอกตบเลย
อีกคนบอกว่าแยกแยกพอลุกอยู่อย่างนี้
แล้วก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนบอกผู้ชายอย่ายุ่งผู้ชายอย่ายุ่ง
ครับผู้ชายก็บอกเออไม่ยุ่งแล้วเห็นจังหวะเมื่อกี้นะคะ
นี่รอบสามตบรอบสาม อุ้ยนี่หูสังกษี
แล้วสาเหตุที่ตบรอบสามเพราะอะไรรู้ไหมทำไมฮะ
เพื่อนผู้ชายวิ่งไปผลักกางเกงชมพูบอกตบดิตบเลย
เขาก็เลยเข้าไปตบกันอีกรอบนึง อ้าว
นี่ไงเพื่อนรักเพื่อนเป็นยังไงพาเพื่อนให้ไปตบกันเนี่ย
โอ้นี่นี่รอบสามใช่ไหม นี่รอบสาม
แล้วเดี๋ยวมีรอบสี่อีก เดี๋ยวมีรอบสี่อีกตบกันไม่เลิก
สุดท้ายอะนี่นี่อันนี้รอบสี่
นี่รอบสี่ตบกันอีก อันนี้เหมือนจะเลิกจะเลิก
คือทุกครั้งตอนที่แยกในแต่ละรอบผู้ชายมาห้าม
เฮ้ยพอได้แล้วพอได้แล้วแบบนี้ก็แยกไป
ผู้ชายคนหนึ่งห้ามผู้ชายอีกคนผลักคู่กรณีไปเจอกันบอก
ตบกันดิตบกันเลยเขาก็เลยตบกันไม่จบไม่สิ้น
สุดท้ายผู้ชายคนหนึ่งคงสุดทนแล้วอะครับ
วิ่งเข้ามาตะคอกทั้งสองฝ่ายเลยกั้นกลางเลย
แล้วบอกหยุดบอกให้หยุดไงเสียงดังมาก
เหมือนบอกเขาจะเรียกตำรวจอะไรมาด้วยแหละ

ตอนแรกคนเห็นคนก็คิดว่าตบกันแย่งผู้ชาย
ส่วนใหญ่ผู้หญิงตบกันมักจะเป็นประเด็นนี้แต่อย่างที่บอกไปแต่ต้นเรื่อง

ตอนแรกปากดีบอกจะมาแต่ไม่มา
เขาก็เลยไปยกหาถึงที่เลย

นี่ค่ะที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ใส่ได้หมด

ฝั่งหนึ่งบอกไม่ว่างหรอกทำงานอยู่ใครจะไปว่างฟัง

ก็ยังส่งไปอีกก็เริ่มมีการส่งกฎแบบโอเค
คือกดไลค์ในที่นี้คือเหมือนว่าเออโอเครู้เรื่อง
อีกฝั่งนึงก็บอกเป็นใบ้เหรอไม่ตอบ

คือเท่าที่เท่าที่ฟังจากถ้าฟังจากต้นคลิปจะเห็นว่าเขาคุยเคลียร์กันก่อน

ซึ่งฝ่ายผู้หญิงเสื้อเสื้อสีดำส้มเนี่ย
เขาบอกว่าผู้หญิงกางเกงชมพูไปด่าเพื่อน
ขอดูโพสต์โพสต์ของเสื้อดำส้มหน่อย

บอกแบบนี้เห็นไหมเป็นเรื่องของความรักเพื่อนอืม
เขาบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยไปหาถึงที่

เนี่ยเขาบอกว่าดูคลิปดีผู้ชายเตะหน้า

แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงพยายามมาแยก
แล้วก็จิกหัวแต่สุดท้ายก็เข้าไปตบกันอีกรอบ

ตบกันสี่รอบก็ลงให้ดูหมดเลยสี่คลิป
อันนี้ฝั่งของน้องดำส้มเขานะ

เราก็ไม่รู้ว่าเออต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงนะ
เอาเป็นว่าจากคลิปมันก็ชุลมุนวุ่นวายอย่างนี้นี่แหละ
ใช่ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงจะมีการแจ้งความกันไหม

พอคลิปมันหลุดออกมาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีฝ่ายไหน

เป็นภาพหน้าแล้วก็บอกว่ายังอยู่ดีนะ
แต่รักแบบนี้อย่ารักเลยนะคะพากันไปตบแบบนี้คือคลิปที่ออกมามัน
ก็ดูไม่ดีเลยอะ อืม ไม่รู้ว่าเพื่อนน้องเขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยหรือเปล่า บางทีเพื่อนบอกเอาอะไรกันเนี่ยเธอรักฉันขนาดนี้เลยเหรอเออแต่ผู้ชายนะอยู่กันเยอะขนาดนั้นอะ ห้ามหน่อย ควรจะ
ห้าม ครับ อ่าท่านผู้ชมครับดู ห้ามเถอะขอร้อง ไม่ใช่ไปผสมโรงนะคะ